ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนกันไปทั่วนะครับ
จากวีรกรรมของเด็กผู้ชายวัยสิบสี่ปีคนเดียวนะฮะ
ตระเวนลักทรัพย์ขโมยข้าวของไปเรื่อย
บางบ้านถูกขโมยของแล้วเนี่ยยังอุจจาระทิ้งเอาไว้อีกโอ้โห
คือเด็กคนนี้มีพ่อมีแม่นะแม้ว่าพ่อแม่จะเลิกกัน
เว้นวันนี่ครับ นี่เป็นลูกบ้านหนึ่งในผู้ที่เสียหายนะครับ
ได้โพสต์ระบายบอกว่าเด็กผู้ชายวัยสิบสี่ปีคนนี้ย่องเข้ามาขโมยของ
ในบ้านเขานะครับที่แถวแถวคลองสี่ปฐุมธานีบ้านหลังนี้
สูญเสียทรัพย์สินไปมูลค่าเกือบหนึ่งแสนบาทไม่น้อยนะฮะหนึ่งแสนบาท
เจ้าของบ้านจับได้นะเอาไปส่งตำรวจสุดท้ายไม่ถูกดำเนินคดี
ค่ะ เพราะเป็นผู้เยาว์นะฮะตำรวจปล่อยมาก็ไปก่อเหตุซ้ำกับเพื่อนบ้านหลังอื่นอีก
บางหลังถ่ายอุจจาระทิ้งไว้ด้วยนะฮะ วนอยู่อย่างเงี้ยในที่เกิดเหตุเนี่ย
แถวคลองสี่ปฐุมธานีเนี่ยชาวบ้านบอกไม่รู้จะทำยังไง
เจอกันแบบนี้เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงนี่ฮะกองอุจจาระตรงนี้ครับ
เด็กคนนี้มีบ้านมีแม่มีพ่อเลี้ยงแต่ไม่อยู่บ้าน
อาศัยอยู่แถวร้านเกมหน้าหมู่บ้านนะ
ข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินเงินทองที่ขโมยไปก็เอาไปหมดกับเกมนะครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ไปเจอกับคนโพสต์เรื่องราวครั้งแรกก่อนนะครับ
ชื่อว่าคุณนิติพัฒน์ดนตรีอายุยี่สิบห้าบอกว่าบ้านของเขาถูกขโมยขึ้นมาสามครั้ง
ก็ขโมยเด็กคนนี้นี่แหละเด็กวัยสิบสี่เนี่ยเข้ามาทางประตูหน้าบ้าน
เพราะเด็กแอบเห็นว่าเขาเอากุญแจบ้านหย่อนไว้ตรงระเบียงหน้าบ้านเวลาออกจากบ้าน
เด็กก็เลยแอบดูแล้วก็มาไขกุญแจบ้านเข้าไป
พฤศจิกายนเด็กชายวัยสิบสี่คนเดิมแอบมาตอนกลางคืนทีนี้งัดประตูหลังบ้าน
เข้ามาในบ้านแล้วขโมยสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทที่อยู่ที่ตู้บ้านตู้ของบ้านชั้นล่างเอาไป
ครั้งที่สามเด็กคนเดิมครับย่องมาทางข้างบ้าน แต่ทีนี้เห็นว่ามีกล้องวงจรปิด
ก็เลยรีบออกไปโดยไม่ได้อะไรติดมือไปนี่ฮะยังมีผู้เสียหายคนอื่นหลังจากที่รู้ข่าวนะฮะ
เห็นเด็กคนนี้ครับ บอกว่าโอ้โหโดนเหมือนกันเป็นสิบคนนะครับถูกขโมยทรัพย์สิน
บางคนโดนมากกว่าหนึ่งครั้งอย่างครูคนนึงบ้านอยู่หน้าหมู่บ้าน หลังเดียวโดนไปหกครั้ง
โอ้โห นี่ฮะที่ครูเขาแชทให้ข้อมูลนะครับ ครูเนี่ยหกครั้งสองแสนกว่าบาท
ขโมยทรัพย์สินแล้วยังแอบไปอยู่ในบ้านเนี่ยนะกินอาหารในตู้เย็นอาบน้ำ
เปิดทีวีดูเอาเสื้อผ้าของสามีครูไปใส่ เวลาเหลือเฟือเพราะที่บ้านเขาไม่มีใครอยู่นะครับ
เวลาก่อเหตุถูกจับได้นะครับตำรวจก็เป็นผู้เยาว์ มันก็มีกระบวนกงกระบวนการก็ได้ออกมาอีก
ตักเตือนก็ปล่อยออกมา เนี่ยฮะล่าสุดถูกจับอีกครั้งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับสิบห้ามกราคมเมื่อคืนก่อนนะฮะ
ซึ่งคุณนิติพัฒน์ผู้เสียหายตามไปเจอตัวเด็กคนนี้ที่โรงพักค่ะอ่า
เดี๋ยวฟังนะครับว่าเขาได้คุยอะไรยังไงกัน
ตอนเช้าผมก็ต้องเดินมาได้ แล้วบ้านเนี้ย เนี่ย แล้วผมจะเข้ากะว่าจะเข้าไปเอาขนมแล้วผมเห็นกล้องก็ออกออกไป เข้าไปเอาขนม มันมีขึ้นหลายบ้านเลยนะ แล้วบ้านคุณมันขึ้นมากี่รอบ
ขึ้นสามครับแล้วก็เรื่อยขึ้นเรื่อย

แล้วทองอะ ทองฝากพี่เขา
ใครพี่พี่คนไหนอะ

เราทำกี่คนมีใครอยู่เบื้องหลังไหม

ชื่อนางสาวบานชื่นนี่ก็เป็นผู้เสียหาย
บอกว่ากลับบ้านที่ต่างจังหวัดตั้งแต่เจ็ดมกราคม
ให้ลูกน้องเนี่ยเปิดร้านวันแรกลูกน้องโทรมาบอกว่ามีดหาย
วันที่สองเนื้อหาย เธอกลับมาที่ร้านที่บ้านเนี่ยสิบสองมกราคม
พบว่ามีเงินจากการขายของทั้งหมดประมาณหมื่นสองหายอีก
ทีแรกสงสัยว่าลูกน้องหรือเปล่า ก็เลยไปแจ้งความ
ก่อนจะกลับมาที่บ้านนะครับพบว่าสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทของน้องสาว
เก็บไว้ชั้นบนก็หายอีก
พอมีการจับตัวเด็กที่ขึ้นมาขโมยที่บ้านได้ก็ถาม
ปรากฏว่าไอ้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเด็กคนนี้ขโมยหมดเลย
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับต้องเป็นขบวนการอันนี้บ้านหลังนี้เขาเชื่อ
เขาไม่เชื่อว่าเด็กอายุสิบสี่คนเดียวจะทำได้คนเดียวแล้วจะทำเยอะขนาดนี้
มันต้องมีใครคอยสั่งคอยร่วมขบวนการเงินทองได้ไปตั้งเยอะแยะ

เขาสารภาพว่าขึ้นบ้านผมสามครั้งครั้งแรกมาเอา
พอถามลูกน้องแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เอาไปก็เลยพาเขาไปแจ้งความที่สพคลองหลวงอะ
พอแจ้งความเสร็จปุ๊บพอกลับมา น้องสาวขึ้นไปดูข้างบนปรากฏว่าสร้อยคอเขาหาย
มันไม่น่าจะเป็นว่าเขาทำคนเดียวแต่เวลาเขาถามเมื่อคืนตำรวจก็ถามว่า
มีหนูทำกับใครหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขาทำคนเดียว
แต่ที่พี่เจ้าของร้านลาบตั้งข้อสังเกตก็น่าคิดนะคือทรัพย์สินบางบ้านได้เป็นแสนเนี่ย
ใช่แล้วเด็กอายุแค่นี้ ใช้คนเดียวเหรอ ใช่ไหม มันจะมีใครร่วมขบวนการอยู่ข้างหลังเด็กอีกล่ะใช่ไหม
เด็กคนเดียวจะไปใช้อะไรหมดเอาไปใช้ที่ไหนเล่นเกมอย่างเดียวโอ้โหเป็นแสนเลยเหรอ
หลายบ้านนี่มูลค่าจะเป็นล้านแล้วมั้งเนี่ยนะครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็โดนนะครับ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดบอกว่าโดนไปสามครั้งครั้งแรกเงินสดหายนะฮะซ่อนไว้ตามกระเป๋าต่าง
เงินเครื่องประดับเนี่ยมูลค่ากว่าห้าหมื่นตอนนั้นก็แจ้งความ
ครั้งที่สองห่างมาอีกเดือนนึงเงินในกระปุกออมสินของลูกสาวหายไปพันกว่าบาท
ทีนี้ก็คุยกับคนในหมู่บ้านแล้วมีไลน์กลุ่มในหมู่บ้าน
ก็รู้แล้วว่าอ๋อมีหัวขโมยเด็กอยู่ในหมู่บ้าน
ครั้งที่สามตอนนั้นเขาอยู่ในบ้านเจอพอดีครับเด็กคนนี้พยายามเข้าไปขโมยของในบ้านเขาแต่เขา
แต่คงจะเห็นว่าเจ้าของบ้านรู้ตัวก็เลยรีบหนีออกไป
พอเจ้าของบ้านเขาออกมาดูปรากฏว่าตอนที่หนีออกไปเนี่ยมันทิ้งร่องรอยเอาไว้
นี่ฮะกองอุจจาระครับ
แล้วเคยคุยกับผู้เสียหายบ้านอื่นเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยก็โดนเหมือนกัน กองอุจจาระแบบนี้
เงินหายไปไหน ก็เลยแบบเพิ่งรู้ตัว
ทีนี้พอรู้ปุ๊บเนี่ยแม่ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่แม่ก็เลยแบบเหมือนกับไปดูกระเป๋าบ้างดูอะไรบ้าง
ก็เลยบอกอ้าวของแม่ก็หาย ก็เลยแบบมารู้ว่าแบบโหพอรวมๆก็เลยไปรื้อเลยว่ากระเป๋าไหนบ้างที่
ที่แม่เก็บไว้ที่ผมเก็บไว้อะไรอย่างนี้
แล้วมีการอุจจาระทิ้งไว้ในแต่ละบ้านเขาบอกเอ้ามีเหรอเออคือบ้านเราก็มี
แต่เราทีแรกไม่คิดว่าจะเป็นของขโมย
คือเด็กคนนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่าเป็นลูกของผู้ที่อาศัยในหมู่บ้านนี่แหละนะ
แม่เนี่ยเพิ่งรับมาเลี้ยงจากพ่อแท้ที่อยู่ที่อุบลรัชธานี
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายทุกคนก็ไปคุยกับแม่กับพ่อเลี้ยงของเด็ก
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแม่บอกว่าเดี๋ยวจะพยายามดูแลลูกให้
เงินทองทั้งหลายข้าวของเครื่องใช้อะไรที่หายไปเดี๋ยวรับผิดชอบให้ที่ลูกขโมยมา
แต่ชาวบ้านเขาไม่สบายใจเพราะว่ามาทราบตอนหลังว่า
ตัวแม่ของเด็กเองก็ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจเอาไว้
ลงว่ายังไงรู้ไหมลงว่า ไม่ขอยุ่งเกี่ยวรับผิดชอบเกี่ยวข้องอะไรกับเด็กคนนี้
นี่ฮะชาวบ้านบอกว่าแล้วจะทำยังไงทีนี้
พอถูกจับอายุสิบสี่ก็ถูกปล่อยมาทุกครั้ง
แล้วก็มาก่อเหตุซ้ำซากทุกครั้ง
เพราะเป็นผู้เยาว์เยาวชนแต่ความจริงก็ไปบ้านเด็กและเยาวชนได้เนี่ยยี่สิบสี่
ตำรวจยังไงก็อาจจะต้องฝากช่วยดูหน่อย
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเด็กคือไม่เคยเข็ดเลยเด็กก็ทำอยู่เรื่อย
หรือจะมีใครสั่งใครสอนใครแนะนำใครร่วมขบวนการหรือเปล่า